เขาไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อจู่

กระชากผมจะไปตบเธอบาดเจ็บนะฮะ

ไปแจ้งความตำรวจบอกว่าจับไม่ได้

เธอก็ถามว่าเอาแล้วฉันต้องเจ็บฟรีอย่างนี้หรอ

จะให้ฉันทำยังไงล่ะบาดเจ็บไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงคนนี้เอาไปโพสต์ไว้ในทวิตเตอร์ครับ
บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนห้าทุ่ม
มีเธอมีแม่ก็น้องสาวพากันไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ที่บริเวณหน้าห้องฮาลีวูดที่รามคำแหงซอยสามสิบเจ็ดในกรุงเทพ
ระหว่างกำลังก้มเงยเลือกซื้อของอยู่
มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่แว่นไม่รู้จักกันมาก่อนปรีเข้าไป
ดึงเสื้อกันหนาวเธอของน้องสาวเธอออก
แต่น้องเดินหนีไปเพราะว่าไม่รู้จักกัน
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะฟ้องอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
น้องสาวก็งงเพราะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พอพูดเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นนะเดินเข้าไปจิกผมเลยครับ แล้วผมหลุดติดมือเป็นกระจุกเลยอะ แล้วก็เหวี่ยงเธอลงกับพื้นต่อยที่จมูกจนจมูกบวมไปหมดเลย นะเจ้าของทวิตเตอร์เองซึ่งเป็นพี่สาวเห็นว่าน้องถูกทำร้ ค่ะ อืม
มีของในมือก็ปลาของใส่ผู้หญิงคนนั้นทันที

วิ่งไปหาที่แคชเชียร์ไปเอากันไกลจะไปแทง

ตั้งแต่เกิดเหตุนั้นก็เนี่ยพนักงานก็ช่วยกันไป
เพราะดีนะพนักงานเห็นแล้วก็ช่วย
ช่วยมาห้ามมาดึงผู้หญิงคนนี้ไว้

ยังมีการพูดจาด่าทอเหมือนแบบ

ทำอะไรเขาบางอย่างแต่คือย้ำว่าไม่รู้จักกันมาก่อน
จะเคยเจอหน้ากันครั้งแรกนะครับ
หลังจากเกิดเรื่องตำรวจก็มาถึง

ทางเจ้าของทวิตเตอร์กับน้องสาวแล้วก็แม่เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
ตอนที่มาถึงเอาตัวทั้งหมดไว้ในห้องสอบสวน
แล้วผู้หญิงคนที่ก่อเหตุอยู่ข้างนอก
แต่ว่าทางผู้หญิงคนนั้นก็ยังด่าตะโกนเข้ามาในห้องไม่หยุดนะฮะ
แล้วก็พยายามจะวิ่งดันประตูเข้าไปทำร้ายต่อ
แต่แม่นั้นเอาตัวนั้นดันเอาไว้จนคุณแม่นั้นบาดเจ็บอีกนะครับ
เป็นภาพที่เขาถ่ายภาพนิ่งเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ

ก็คนที่เขาเป็นคนบ้าทำอะไรไม่ได้
ดำเนินคดีก็ไม่ได้จับก็ไม่ได้
แถมตำรวจยังหลุดข้อมูลส่วนตัวให้กับผู้หญิงคนนั้นไป
คือไปให้เบอร์โทรศัพท์ไปอีกอะครับ
แล้วทำไมถึงให้เบอร์โทรศัพท์กับผู้หญิงคนนั้น

แล้วผู้หญิงคนนั้นกลับเอาเบอร์นั้นโทรมาขู่จะฆ่าเธอ

ขู่จะฆ่าเธอต่างนานาตอนนี้
กลัวมากไม่รู้จะทำอย่างไร
แล้วทำไมตำรวจถึงทำงานกันแบบนี้
จับไม่ได้แต่ไปให้เบอร์เขาอีกอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เลยวิงวอนว่าตำรวจรับผิดชอบหน่อยแล้วกันว่าจะทำอย่างไรดี